คุณผู้ชมครับคดีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยนะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่ก่อเหตุก็มักเป็นคนใกล้ชิด
เป็นเพื่อนบ้านคนใกล้บ้านคนอยู่ในระแวก
หรือว่าพ่อเลี้ยงญาติพี่น้อง
แต่คราวนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพ่อแท้นะ
พ่อแท้ที่ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวที่อายุแค่แปดขวบนะครับด้วยการให้ส
เร็จความไคร่ให้กับตัวเองด้วยการใช้ปากกับอวัยวะเพศ พ่อนะบังคับลูกสาวของตัวเองนะครับ ตำรวจตามจับกุมตัวได้นะครับ อืม ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบกว่านะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุกระทำชำราวลูกสาววัยแปดขวบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่ง
ที่ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แล้วปรากฏว่าสอบสวนไปสอบสวนมาจากการที่แม่เขาพาลูกมาแจ้งความเนี่ย
พบว่ากระทำแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ
ทำตั้งแต่ลูกเนี่ยยังอายุไม่กี่ขวบนะฮะ
จนถึงแปดขวบนะตั้งแต่อนุบาลจนถึงปสอง นะครับ โอ้โหค่ะ
เด็กตัวนิดเดียวนะ แม่บอกว่าพ่อแท้เนี่ยทำกับลูกของตัวเองได้
บังคับให้อมอวัยวเพศตั้งแต่อนุบาลถึงปสองให้สำเร็จความไคร้ให้
ตลอดเวลาลูกสาวเนี่ยเห็นแล้วว่ามีอาการเสื่องซึมผิดปกติไม่ร่าเริง
แล้วก็ดูเหมือนกลัวกลัวอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ก็สอบถาม
ลูกก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังก็เลยพาลูกสาวมาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ให้จับสามีตัวเองนะฮะตำรวจก็ตามไปนะครับบ้านเนี่ยอยู่ที่อำเภอ บังลกรรมนะฮะ
จังหวัดพิศนุโลกนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยปกติแล้วเป็นคนสุโขทัย
พอเกิดเหตุก็เลยหนีไปอยู่ที่สุโขทัยเจ้าหน้าที่ตามไปนะครับไหวตัวทัน
หนีกลับมาที่พิศนุโลก ไปอยู่บ้านญาติอีกหลังหนึ่งนะครับ
อยู่ที่แถวแถวอำเภอเมืองนะครับตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีจนได้
ตรวจสอบแล้วพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงด้วยนะเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยาบ้ามานะฮะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับแต่เรื่องของการ บังคับลูกสาวให้อมอวัยวะเพศของตัวเอง
สำเร็จความไข้เนี่ยเขาปฏิเสธนะแล้วก็อ้างว่าลูกสาวชอบโกหก
แล้วก็ยังชอบเอามือถือของเขาเนี่ยไปเปิดดูหนังโป๊ด้วย

แล้วอีกอย่างเขาชอบ เวลาผมมีเน็ตเขาชอบแอบเปิดดู หนังเอ็กซ์กัน
ผมก็ให้แฟนผมเนี่ยคุยถามเมื่อวานนี้ที่ผมโทร ว่าเป็นเพราะอะไร
แล้วก็ผมก็คุยว่าก็รู้อยู่ว่าเบ้นลูกไม่เคยอยู่

จริงแล้วไม่ได้มีเวลา

ก็มันมีในโทรศัพท์ เนี่ยไง

ไปเปิดดูโป๊ะ

ตำรวจบอกไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะ

ก็ต้องคุยกับเด็กคุยกับแม่เด็กนะคะ
แม่เด็กบอกว่าจริงแล้วรู้เรื่องนี้มานาน

แต่ไม่กล้าไปแจ้งตำรวจเพราะกลัวสามีทำร้าย
เพราะว่าสามีมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

สามีทำร้ายจนซี่โครงขวาเนี่ยเจ็บไปหมดแล้ว
ทีนี้ทางสหวิชาชีพ

แต่ยังเด็กมากอะจิตใจของเด็กเขาก็

พ่อบังคับให้ใช้ปากอมอวัยวะเพศ

อนุบาลสองเนี่ยโดนบังคับไปครั้งหนึ่ง
ปหนึ่งโดนอีกครั้งหนึ่ง
ปสองโดนอีกครั้งหนึ่ง